แต่ลูกสะพ้ายยืนยันนะฮะไม่ได้ทำร้ายแม่สามีจริงนะครับ
วันนี้เราตามให้ต่อ นะแต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย ค่ะ
จนต้องวิ่งไปหาเพื่อนบ้านเพื่อให้ช่วยเหลือ
แต่ลูกสะพ้ายกับหลานสาวเนี่ยยังตามมาอีก
ไปดูนะฮะความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น
นี่ฮะยายทองแกหนีมาอยู่บ้านเพื่อนบ้าน

ก็ตามมาลูกชายก็ตามมาอะไรประมาณอย่างนี้
ฝ่ายลูกสะพ้ายบอกว่าจะมาเอาแม่กลับบ้าน
แต่แม่ก็บอกโอ้โหอยู่บ้านโดนลูกสะพ้ายเนี่ยทำร้ายจนบาดเจ็บหมดแล้วเนี่ย
สุดท้ายนี่เขาถึงขั้นต้องไปแจ้งความกันเลยนะฮะทางฝั่งของคุณยายทอง

บ้านอยู่ที่ตำบลสอยพร้าวอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
คลิปเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสองมิถุนายนนะครับ
เพื่อนบ้านก็ช่วยเหลือได้ในวันนั้นแล้วก็พาไปอยู่ในที่ปลอดภัยที่บ้านญาติ
นี่ฮะคือวันนั้นเนี่ยยายทองบอกว่าเมื่อก่อนก็มีบ้านของตัวเองนี่แหละ
แล้วขายบ้านนะเพื่อเอาเงินให้ลูกชายเนี่ยไปใช้หนี้
ก็หวังว่าจะไปอยู่กับลูกชายที่ลูกชายเนี่ยไปมีเมียมีลูกนะ
ปรากฏพอไปอยู่บ้านลูกสะพ้ายถูกทำร้ายตลอดเลยเหมือนกับเขาไม่ชอบยายอะไรประมาณอย่างนั้น
ยายก็ไปแจ้งความที่สพนหานเอาไว้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
และข้อหากระทำรุนแรงในครอบครัวกับลูกสะพ้ายที่ชื่อนุสลานี่ฮะ
นี่ตอนที่ก็ต้องไปช่วยกันนี่ฮะ วันนี้คุณกิติศักดิ์หรือว่าติของเรา
ก็ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยไปหายายทองก่อนทราบข่าวว่าไปอยู่บ้านหลานสาวนะฮะ
ไปถึงก็เจอคุณยายทองเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้านพอดี คุณยายทองเนี่ยปกติสายตาจะพร่ามัวหน่อย
ไม่ค่อยเห็นแต่หูยังพอได้ยินยังได้ยินดีนะติถามยายเป็นยังไงบ้างล่ะ
ยายบอกพ้นจากขุมนรกแล้วติเอ้ยที่ผ่านมายายอดทนให้ลูกสะพ้ายทำร้ายร่างกายมาตลอด
ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดบางทีถูกตบหน้าตบหัวแต่ก็ไม่กล้าบอกลูกชาย
กลัวลูกชายกับเมียเขาจะมีปัญหากัน ยายบอกว่าเข้าใจว่าลูกชายเนี่ยรักเมียมาก
ยายก็เลยอยู่บ้านอย่างอึดอัดและน้อยใจโอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องฟังทางฝั่งลูกสะพ้ายเขาด้วยนะ
ฟังทางฝั่งคุณยายก่อนนะ คุณยายทองบอกว่าเหตุล่าสุดเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยถูกทำร้ายไปเนี่ยล้มลงไปนอนกับพื้นกอดขาชาวบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ
ลูกสะพ้ายเนี่ยยังตามมาดึงตัวออกแล้วทำร้ายอีก ลูกชายมามาเห็นก็เลยทะเลาะกัน
ยายก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วก็มาอยู่บ้านหลานดีกว่า
ยายทองยืนยันว่าจะไม่กลับไปอยู่บ้านลูกชายกับลูกสะพ้ายอีก
ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ยายนี่ยอมขายบ้านตัวเองเลยนะ เพื่อจะเอาเงินให้ลูกชายไปใช้หนี้
แล้วก็จะไปฝากผีฝากไข้กับลูกชายนะที่อยู่ที่บ้านลูกสะพ้าย แต่ไม่เป็นไปตามนั้น
พอไปอยู่บ้านเขาเนี่ยโอ้โหถูกสารพัดเลยนะลูกสะพ้ายนี่แหละชอบทำร้ายนะ
ส่วนหลานเนี่ยก็ชอบมาด่ามาว่ายายนะลูกชายเนี่ยทำอะไรบ้างลูกชายก็ยายบอกคอยห้ามอย่างเดียว
มันก็ว่าจังซี่ บาดที่ลูกชายมันก็สิมันท้ายผ่าท้ายแพ้ คือจังไดแล้ว มัน เข้ามา บีบคอสันสันก็เปิดกันล้มลงมันคมนี่แล้ว แต่ลงสักแจมือออกได้ปะนี่
วันเกิดเหตุตามคลิปมีคนโทรมาบอกก็รีบไปดูยาย
เห็นสภาพยายเนี่ยถึงกับร้องไห้
ยิ่งมาเห็นคลิปตอนหลังยิ่งเศร้าเลย
ก็เลยพายายมาอยู่ที่บ้านด้วยเรื่องที่เกิดขึ้น
ที่ฝั่งลูกสะพ้ายเนี่ยบอกยายว่ายายที่ว่าบาดเจ็บอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้าย

หลานสาวบ้านนี้บอกไม่เชื่อนะฮะ

ใช่ก็เขาก็อย่างนั้นแหละเขาไม่เคยเข้าข้างแม่เขาหรอก
เขาก็เข้าข้างเมียเขาอย่างเดียวล่ะลูกเขาล่ะ

เขาคิดว่า ยายนี่เก็บเขามาเลี้ยงป่ะครับเนี่ย ไม่ไม่
ไม่เจ็บลูกคนเดียวไม่เจ็บหรอก
แต่เขาไม่รู้เป็นอะไรเขาเป็นอย่างนั้นแหละ
เขาเลิกกันเป็นร้อยครั้งเขาก็กลับมาหากัน

หายก็หลง
มันเป็นมาตั้งแต่สมัยเขาน้อยๆอยู่พุ่นลูกน้อยๆอยู่พุ่น

ท่านผู้ชมครับวันนี้ติไปหาลูกชายกับลูกสะพ้ายของคุณยายทองนะครับ
ก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกอยู่หมู่บ้านข้างเคียงนะห่างกันแค่สองกิโลเมตร
เมื่อก่อนยายทองก็อยู่บ้านหลังนี้นี่แหละนะได้คุยกับลูกสะพ้ายของยายทอง
ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าไม่เคยตบตีทำร้ายแม่ผัว
ไม่เหมือนกับที่ยายทองเนี่ยกล่าวหาถามว่าบาดแผลของยายทองเกิดจากอะไร
ยืนยันว่ายายทองตกแคร่จริงนะ ส่วนในคลิปเนี่ยที่เห็นเนี่ย นี่แคร่ที่บ้านนะฮะ
ส่วนไอ้คลิปที่เห็นกันเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำร้าย แม่สามี
แต่ทะเลาะกันนะไม่ได้ทำร้ายอะไรขอสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่า
ไม่เคยทำร้ายแม่สามีที่ผ่านมาเธอดูแลยายทองอย่างดี
หาข้าวหาปลาให้กินตลอด ส่วนที่ชาวบ้านบอกเอาแล้วทำไมได้ยินเสียงด่งเสียงด่าอะไรกันอะ

ที่คำพูดน่ะมันใช่ไอ้ที่ได้ยินเสียงน่ะมันใช่แต่การกระทำมันไม่มี

เสียงด่าหมาด่าอะไรไปเนี่ยก็เนี่ย ด่ามันทำไม ด่ามันมันเห่าไม่หยุดมันอะไรไม่หยุดเนี่ย
คนข้างนอกเขาบอกว่า เขาพูดให้ยายไงที่เขาไม่รู้กับเรานะ
หนูบอกอีฮานี่มึงเนี่ย เดินหน้าเดินหลัง เดี๋ยวกูก็ชนมึงล้มเดี๋ยวกูก็เหยียบมึงล้มน่ะ
เพราะว่าหมาเนี่ยมันจะชอบกระโดดใส่เรานะ เวลาไปตากผ้าตากอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยมันมันจะรักเราไหมกระโดดก็ด่า
ที่คนภายนอกมันไม่รู้กับเราเลย เขาก็คิดว่าเราว่าให้เขาไง
นี่เห็นไหม ด่าหมานะคุณเข็มมาสอน แล้วคนนอกบ้านได้ยินก็คิดว่าไปด่า แม่สามี ค่ะ
ส่วนลูกชายของยายทองนะครับขอยืนยันแทนภรรยาบอกว่าที่ผ่านมาภรรยาไม่เคยทำร้ายร่างกายแม่ของเขาเลย
บาดแผลล่าสุดนี่เห็นไหม ตกแคร่จริงนะแม่ตกแคร่จริง
นี่เขาบอกเขาในฐานะคนกลางเขาก็อยากให้ปัญหามันจบนะฝั่งนี้ก็แม่ฝั่งนี้ก็เมีย
เรื่องที่แม่บอกว่าเขารักเมียมากกว่าแม่เนี่ย ลูกชายบอกว่ายอมรับ ว่ารักเมียมากกว่าแม่จริง
เพราะเขาผูกพันมากกว่านะแล้วที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าก็แม่นั่นแหละเรียกร้องความสนใจมากเกินไป
ถ้าหากเอาเอาใจแม่เกินที่ว่าจะพาแกไปนู่นไปนี่ไปเที่ยว อยู่ไกลขนาดไหนเราก็จะได้ไปเลยพี่เพราะว่าเราก็คงเราก็ค่าน้ำมันรถมันก็ไม่มี ทีนี้รายได้ของเรามันก้อนเล็กน้อย ทีนี้ครอบครัวเราจะกินอะไร
แล้วถ้าจะเอาใจพี่แม่เกินไป ผมก็จะคงจะเหนื่อยเกิน แล้วแบกภาระคนเดียวในครอบครัวล่ะพี่

ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณากันนะฮะ

ที่ไหน นี่ฮะสองสามีภรรยาก็พาไปดูแคร่นี่ไงติเห็นไหม นี่ยายทองแกนั่งตรงนี้แล้วก็ตกลงไปตรงนู้น อ่าติก็ปีนขึ้นไปดูเลย ก็สูงสักห้าสิบเซน อ่านี่ฮะ ด้านข้างมี อืม ค่ะ
กองไม้กับแผ่นสังกษีอยู่นะครับ ถ้าตกลงไปจะเจ็บอย่างคุณยายทองได้ไหมเนี่ย ติเขาจะกล้าลองไหม จะลองเหรอคะ ติจะลองไหมติ มันก็
ติทุ่มเทมากเลยอะ เขาตกจริงหรือเขาลองคุณเขียนมาสอน
นี่ตอนจะขึ้นไม่ได้ด้วย นี่ลูกสะพ้ายบอกนี่ยายทองแกตกลงมาอย่างนี้
แล้วติเป็นแผลเหมือนยายทองไหม อาจจะคนหนุ่มหนุ่มสาวกับ วัยคุณยาย
เป็นห่วงติเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาเบิกเงินค่ายากับพี่มิ้วเขานะ
โอ้โห ตาย เอ้า ยังมีอีกไหม แต่มันก็พิสูจน์ไม่ได้หรอก ค่ะ
ใช่ไหมเรื่องตกแล้วมันจะเป็นบาดแผลแต่คุณยายเขายืนยันว่าเขาถูกทำร้าย
ลูกสะพ้ายยืนยันว่าตกแคร่แต่ตอนนี้คดีมันอยู่ที่โรงพักแล้วก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
หลานสาววัยยี่สิบสองปีนะครับลูกสาวของเนี่ยฮะสามีภรรยาคู่นี้แล้วในวันนั้นก็อยู่ในคลิปด้วย
เธอบอกว่าไอ้ในคลิปที่พฤติกรรมของเธอที่เห็นว่าตามเข้าไปจะอะไรกับยายเนี่ย
เพราะเธอโมโหที่เห็นพ่อจะไปทำร้ายแม่ตัวเองนะก็คือยายทองเนี่ยเป็นย่าเธอนะ
แล้วเธอก็โมโหย่าด้วยที่มาต่อว่ามากล่าวหาว่าเธอกับแม่จะไปทำร้าย
ทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยจะไปห้ามพ่อกับแม่แล้วก็ห้ามย่านั่นแหละ

แล้วเดินเข้าไปหาทำไม ก็

โหคือแกบอกว่าหนูทำร้ายแก
หนูก็เลยโมโหแล้วก็ฟิลขาด

ก็ไม่ได้ทำแล้วจะพูดทำไมหนูไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเนี่ยค่ะ
แล้วที่เห็นมีมีคนมาเข้ามาฉุดกระชากเสื้อดำมันใคร อ๋อ เสื้อดำก็พ่อหนูไงคะ ค่ะที่ที่ที่หนูชุลมุนกับพ่อน่ะหนูนึกว่าพ่อน่ะจะมาตีแม่
หนูก็ต้องดึงพ่อออกไปแล้วก็ตีพ่อ บอกว่าถ้าถ้ามึงตีแม่หนูจะตี หนูก็ขู่แกไปงั้นแหละค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าก็ไม่ได้เพิกเฉยนะฮะ

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก็พยายามเข้ามาดูให้หลายครั้งนั่นแหละ
แต่เขาก็บอกปัญหาในครอบครัวสุดท้ายวันนี้ก็เป็นคดีความแล้ว
นี่ฮะวันนี้นายอำเภอหนองหาน ไปที่บ้านที่ยายทองไปอยู่กับหลานสาวนะครับ
ก็ไปดูอาการแล้วก็ไปถามถ่ายความคืบหน้าต่างคุณยาย
ส่วนลูกชายลูกสะพ้ายผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งน่าจะคุยกันได้นะ